ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยน ยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับผม ข้าวใส่ไข่สด สวัสดีค่ะ ใหม่ ให้เยอะ
ทำไมหัวมันเป็นทำไมมันเป็นกระเซิง ทำไมอะ เห็นพี่เมย์นึกถึงแม่เบี้ย เออเมื่อวานนี้เขาบอกแม่เบี้ยรถเมล์เด็ดมาก ทำไมรถเมย์เป็นยังไงรถเมย์เป็นยังไงเมื่อวาน เหรอ ดราม่า อืมปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยค่ะเรื่องนี้ แล้วเมื่อไหร่พี่พี่เมย์จะมีฉาก love scene บ้างคะ เออเนี่ย มีไหม มีไปแล้วตั้ง
ต้นๆแล้วหลังจากนี้คงไม่มี love แล้วของเรา อืม ดู ให้ดูด้วย เมื่อวานแอบมีแซวๆขำๆนิดหน่อยอุ้ยหอมแก้มด้วย แค่นั้นแค่ เมื่อวานมีพี่เอสหอมแก้ม เขาก็ขำๆเขาก็บอกเขาก็เดินมาหาแล้วบอกว่าอืมมีหอมแก้มด้วย จริงเหรอ แล้วแฟนดูไหม เหรอแฟน จริงไหม โอ้ยหอมแก้มด้วยอย่างเงี้ย เขาห่วงไหมเขาห่วงหึง
แม่เปรี้ย แม่เปรี้ย ของพี่เนี่ยแม่เปรี้ย อืม จริงๆผม เอ้ามาดูเรื่องของโควิดในวันนี้กันก่อนนะ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มค่ะ สองหมื่นห้าร้อยสิบห้า รายด้วยกัน
ซึ่งยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมณวันนี้นะคะ เก้าแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
หายป่วยเพิ่ม สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสอง ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดพันสองร้อยแปดสิบห้า รายค่ะ
ท่านบอกว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของประเทศไทย
หลังจากเริ่มมาตรการล็อกดาวน์มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
แม้ว่าจะมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยมากกว่า สองหมื่น คน
แต่เริ่มจะเห็นสัญญาณของการชะลอตัวและมีสัญญาณของผู้ป่วยที่หายดีมากกว่าผู้ติดเชื้อรายวัน
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่แม้ว่าเราจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตที่ต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของทั่วโลก
แต่ก็มีบางวันที่พุ่งสูงอยู่ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้วิเคราะห์ว่าหากเราสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการล็อกดาวน์ได้มากกว่านี้
ก็จะสามารถลดยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตได้มากขึ้น
ที่ประชุมสบคจึงมีมติให้ขยายเวลาการบังคับใช้มาตรการออกไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมค่ะ
ซึ่งหากเราควบคุมการล็อกดาวน์ได้ดีขึ้น อาจจะสามารถผ่านจุดสูงสุดของยอดการติดเชื้อได้ภายในสิ้นเดือน
แล้วก็จะเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องในต้นเดือนกันยายนทำให้เรานั้น สามารถปรับ มาตรการควบคุมแล้วก็ผ่อนคลายกิจการบางอย่างได้ ว่า ว่า
อย่างไรก็ตามการที่เราจะสามารถลดยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตได้นั้นต้องมาจากความพยายามและร่วมมือของพวกเราทุกคน
เนื่องจากว่าการระบาดครั้งนี้มาจากเชื้อ ไวรัสสาย พันธุ์ใหม่ที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วมากทำให้มีการคาดเดาว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อที่ไม่รู้ตัวอีกเป็นจำนวนมาก ได้ ได้แต่
และการติดเชื้อในบ้านก็ส่งผลให้กลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวนั้นต้องเสียชีวิต
ดังนั้นคณะแพทย์ที่ปรึกษาสบคจึงลงความเห็นว่าในช่วงเวลานี้ประชาชนทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่
ฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ต้องยกระดับการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด
อันนี้เป็นสิ่งที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายรัฐมนตรีท่านบอกมานะคะ
ขณะเดียวกัน ดอกเตอร์อนันต์จงแก้ววัฒนา ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ
ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติและนักไวรัสวิทยา
ท่านมีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่สร้างขึ้นจากอนุภาพไวรัสไข้หวัดใหญ่
วัคซีนล็อตนี้จะส่งไปทดสอบความปลอดภัยในสัตว์ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับการขึ้นทะเบียนวัคซีนเพื่อทำการทดสอบในมนุษย์
วัคซีนสูตรนี้นั้นเป็นวัคซีนตัวที่สองของทีมสวสวทชค่ะ
ซึ่งก็ได้ทำการทดสอบความปลอดภัยในสัตว์ทดลองไปแล้ว
แล้วก็วัคซีนทั้งสองชนิดนั้นออกแบบเป็นชนิดพ่นจมูกทั้งคู่ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นแบบว่าวัคซีนความหวังเนอะตอนนี้อาจจะออกมามีทั้งแบบว่าเป็นรูปแบบฉีด
มีรูปแบบทานมีแบบพ่นจมูกด้วยว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
คุณแม่คุณแม่ว่าของประเทศไทยเราได้ลงแขนคนไทยปีไหน

แต่เขาก็เริ่มใช้กับคนทดลองกับคนแล้ว
แต่คนนี้อย่างที่พวกเราเราจำกันได้ว่าเราเคยจ่ายเงินห้าร้อยบาท

น่าจะเป็นเซตแรกที่เราจะได้จากใบยา อืม
ก็เราก็จ่ายรู้สึกว่าเขาจ่ายจ่ายไหมห้าร้อยบาทตอนที่ เขาระดมทุน
ตอนนั้นเขาบอกเขาขอเงินหรือการขอคนละห้าร้อยบาทน่ะ
เพื่อไปเป็นเงินวิจัยเพื่อที่จะให้แบบว่า

คราวนี้มันก็อาจจะเป็นว่าถ้าสมมุติสำเร็จนะ

มันก็จะเป็นแบบว่าวัคซีนที่ดีสำหรับคนไทยเลยนะ

ตอนนี้เขามีการทดลองในมนุษย์เฟสเฟส

รู้สึกว่าอายุหกสิบปีขึ้นไปเจ็ดสิบปีขึ้นไป

ส่วนแบบวัยรุ่นที่แบบว่าอายุตั้งแต่แบบสิบสองขึ้นไป
จนถึงห้าสิบเก้าเนี่ยเขามีการทดลองไปแล้ว

สรุปออกมาว่าเด็กอะเด็กเด็กอะ

เด็กทั่วไปสามารถฉีดไฟเซอร์ได้แล้วนะ
เด็กต้องมีแต่ว่าเขาจะมีกำหนดอายุเนอะอายุ

คือสิบสองปีขึ้นไปอยู่ อืมนะฮะอ้าว

ไปดูเรื่องราวของการสั่งสอบ

จากกรณีที่ภรรยาของผู้มนวยการครับ
แล้วก็สามีของหัวหน้าฝ่ายเพศรัชกรรม

ทั้งที่ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้า

เงื่อนไขของสาธารณสุขจังหวัดจริงนะฮะ

ได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบหลักฐาน

โรงพยาบาลได้รับวัคซีนมานะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โดสนะครับ

ฉีดให้กับภรรยาของผอเอง

หัวหน้าฝ่ายเพศรัชกรรมแล้วก็ไปฉีดให้กับพนักงานร้านขายยา
ซึ่งการฉีดสามโดสหลังนี่เนี่ยนะฮะถือว่ายังไม่เข้าเกณฑ์เป็นบุคลากรด่านหน้า
ที่ต้องรับสิทธิ์นะฮะจึงถือว่าเป็นการทำผิดเงื่อนไขนะครับ
ทั้งนี้นะฮะผู้ถูกสอบสวนก็ชี้แจงนะครับว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าเช่นกันครับ
เพราะลักษณะงานเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อจึงได้รับวัคซีนไฟเซอร์
แต่ทางสาธารณสุขจังหวัดเองได้กำหนดเงื่อนไขไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ข้อนี้นะครับมีการชี้แจงแล้วก็พอรับฟังกันไปเนี่ยปรากฏเขาบอกว่าฟังไม่ขึ้นนะฮะ
หลังจากนี้นะครับจะให้นิติกรทำรายงานเสนอต่อในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
เพื่อตั้งคณะกรรมการพิจารณาบทลงโทษทางวินัยภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
ส่วนจะมีบทลงโทษทางอาญาที่อาจเข้าข่ายยักยอกทรัพย์สินของทางราชการ
หรือเปล่านั้น ตอนนี้ขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการพิจารณานะครับ
แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าการจัดสรรไฟเซอร์ล็อตแรกนะฮะ
โดสที่ไปฉีดให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ของทางจังหวัดนครราชศรีมานะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าคน
ตอนนี้ก็ฉีดไปเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็ล็อตที่สอง
จะส่งมาอีกห้าพันโดสวางแผนจัดสรรนะฮะในการฉีดให้บุคลากรด่านหน้า
ที่ยังไม่ได้รับอีกประมาณสัก สองถึงสามพัน คนครับ
ส่วนที่เหลืออีก สองพัน โดสนะครับเดี๋ยวเขาจะไปฉีดให้กับ
กลุ่มบุคลากรในคลินิกเอกชนและก็ร้านขายยา
แต่กำหนดเงื่อนไขนะครับว่าต้องมีใบประกอบวิชาชีพเท่านั้น
เขาถึงจะฉีดให้ นี่แหละฮะ ก็เป็นประเด็นทีเดียวนะครับ อืม
จะบอกว่าฉันก็เป็นด่านหน้าฉันก็เป็นด่านหน้า ฉันก็เป็นด่านหน้า
ทุกคนจะอ้างคำนี้หมดเลย ซึ่งจริงแล้วโดยบริบทแล้วมันก็ต้องไปดูความชัดเจนนะ
คำว่าด่านหน้าตอนนี้ในที่นี้หมายถึงหนึ่ง
คลากรด่านหน้าที่เป็นคุณหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาล
คุณเป็นคนที่เอาข้าวของไปแจก

อย่างต้องไปดูอีกว่าทำอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นกู้ภัย นะฮะร่วมกับตันยูป อืม

ไปเก็บศพไปเข้าไปในบ้านไปเอาเครื่องช่วยหายใจไป
ไอ้อย่างนี้ผมถือว่าเป็นด่านหน้า อ่า ใช่ที่เขาต้องไปรับคนช่วยเหลือคน

แต่ไอ้กรณีที่บอกว่าเอาของไปบริจาค คนก็ไปบริจาคกันเยอะนะ
อย่างเราก็ไปเราก็ไปส่งเราไม่เห็นเราต้องฉีดเลย
ถูกไหมงั้นต่อไปนี้ใครไปฉีดก็อ้างว่าตัวเองเป็นด่านหน้าหมดอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ใช่ไงคือเอาไปให้กับคนที่เขาจำเป็นเนี่ยฉีดก่อน

ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์เฉลิมชัยด่าให้นะ

ก็เขาถึงบอกกันบอกว่าเฮ้ยใครจะรักยังไง

ถ้าสมมุติคุณไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์คุณไม่ใช่ด่านหน้าจริงอะ
เกือบเจ็ดสิบล้านคนที่เขาสาบแช่งกันอยู่อะ

แม้กระทั่งเป็นแบบ เอ่อ ไปฉีดเข็มที่สามเนี่ยที่เป็นซิ โนแวค
เขาก็ยังไม่ได้มีระบบที่บอกให้คุณต้องไปฉีดนะ

บางคนเนี่ยตื่นอดตาหลับขับตานอน
ตื่นมาตีสามตีสี่มาพยายามรอกดไหม

ทั้งที่ตัวเองก็บางทีไม่จำเป็นต้อง
ต้องไปเอาของไปบริจาคก็ได้

มันมันต้องไปดูบริบทความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะเรื่องพวกนี้

เพราะคุณแม่วันนี้ก็ฉีดได้แค่ยี่สิบสี่ล้านโดส
ก็ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดนับจากหกสิบล้านคน

มันจริงนะเขาบอกว่า
ติดอะมันยังติดอยู่แต่ถ้าสมมุติ

ไอ้การติดมันไม่ตายจริงนะ

คนที่แบบว่าเสียชีวิตเนี่ย

ใหญ่หรืออะไรเป็นเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง
ริงซึ่งโอกาสอันตราย

อย่างที่บ้านหนูนะคะก็คือพ่อแม่คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุได้รับแล้ว

แต่แบบป้าแบบพี่สาวอย่างนี้

หรือก็ไม่รู้ไปลงระบบไหนหรือแอปพลิเคชันไหน

ให้มันกระชับให้เหลือแอปพลิเคชันที่น้อยที่สุดได้ไหมคะ?

หลายๆฝ่ายหลายๆหน่วยงานเขาก็พูดถึงกันว่า

ขนาดเธอจะลงให้ญาติพี่น้องเธอยังบอกว่าแล้วเธอคิดอยู่ว่าคนที่อายุสักห้าสิบหก

เขาก็ถึงบอกว่าเฮ้ยมันยากไปหรือเปล่าที่จะการเข้าถึงวัคซีน
หรือเปล่า มันทำไมวัคซีนมันมัน
กว่าจะได้วัคซีนมันยากเหลือเกินการวอคอิน
แฟนเพจหรือตามอะไรต่างที่เขาประกาศ

เหมือนประกาศที่ว่าทุกคนเหมือนรู้พร้อมกัน

นั่นน่ะมันคือปัญหาไงคือคือผมถึงได้มีผมเคยพูดไปเหมือนกันนะ

ผมไม่รู้พูดที่ไหนที่นี่หรือว่าในข่าวเที่ยงของผมนะว่า
ว่าจริงแล้วเนี่ยการที่จะฉีดวัคซีน
ถ้าจะทำจริงๆเป็นระบบจริงๆมันง่ายมากเลยนะ
คือตั้งเป็นหน่วยงานเหมือนตอนไหนรู้ไหมตอนที่เขาไปเลือกตั้ง
เหมือนตอนที่แบบว่าเขาไปเลือกคุณอะเหมือนตอนที่เขาไปเลือกพวกคุณอะ
เข้าไปสู่สภา ในเวลานั้นคุณเขตไหนเขตไหนเขตไหน

แล้วก็ตั้งเป็นหน่วยขึ้นมาตั้งเป็นเต็นต์เป็นหน่วยขึ้นมา
แล้วใครเข้าครูหาไหนก็เข้าครูหานั้น
คุณจะรู้ได้หมดเลยว่าในซอยนั้นน่ะมีคนแก่กี่คนอายุเท่าไหร่
เพราะมันมีรายชื่อทะเบียนบ้านอยู่หมดถูกป่ะใช่ค่ะ
เด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คนใครอยากฉีดไม่อยากฉีดใครป่วย
รู้ได้หมดเลยเหมือนกับตอนที่เขาไปเลือกตั้งพวกคุณนั่นแหละเนาะ
ง่ายนิดเดียวเองถูกไหมส่วนในมุมของวัคซีนยังมาไม่พอ
คุณก็จัดเป็นหน่วยที่เรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงก่อนในหน่วยนั้น
ในพื้นที่นี้สีแดงคุณก็ฉีดตรงนี้ไปก่อนระดมฉีดเขตนี้ไปก่อน
นั้นคือมันดูเป็นเขตได้อีกไงว่าเขตไหนมีเยอะมีน้อยสำหรับคนที่ติด
มันทำได้ไงแต่พอมันเป็นระบบแบบเนี้ยโอ้ โห แม่งโคตรยากเลย มันมันลำบากไปหมดมัน ยาก จริง
ผมบอกเลยแล้วมันมันก็เลยกลายเป็นแบบอีกอย่างหนึ่งเอ่อมันเลยทำให้มีความแบบ
เขาเรียกอะไรอะ ซ้ำซ้อนบ้างมีความแบบ error มีความทุกอย่างระบบมันรวนไปหมดเลยไง
ก็อย่างนี้ที่บ้านเห็นหนูอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้กับแหล่งข่าวอยู่ใกล้กับข่าวใช่ไหมคะ
เขาก็โทรมาถามซึ่งเราก็ให้คำตอบเขาไม่ได้เพราะว่ามันมันไม่ได้มันลงไม่ได้อะ
ถึงแม้จะมาสี่หมื่นห้าหมื่นก็มันก็ไปลงไม่ได้อะแม่ แล้วสุดท้าย พอใกล้ๆจะไป
จริงคุณก็แค่แบบว่าแต่ละจุดแต่ละจุดให้ไปไปฉีดแถวบ้านอย่างนี้ก็โอ
คือทำให้เหมือนเลือกตั้งเลยอะเอาง่ายดีกว่าคือจัดเป็นเต็นต์เป็นหน่วยขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
แล้วก็เข้าไปตามครูว่าคุณเข้าครูหานี้นะเหมือนว่าหย่อนบัตรคุณก็ฉีดเข้าไปก็ฉีด
ถูกบัตรเลือกตั้ง ยังส่งจากส่วนกลางไปได้เลย แค่นี้แล้วรู้ได้หมดเลยว่าเขตไหนเป็นใครอะไรยังไง
คนเท่าคนแก่คนแก่อายุเท่าไหร่อยู่บ้านไหนเลขที่เท่าไหร่รู้หมด
แล้วสามารถเลือกได้เลยว่าคนนี้ฉีดไฟเซอร์ไอ้โทษคนนี้ฉีดแอสตราเซเนกาคนนี้ฉีดเลือกได้อีก
ใช่แล้วก็สามารถทำประเมินได้ด้วยว่าจะฉีดไม่ฉีดอะ มันเป็นเรื่องที่ถ้าจะทำเนี่ยมันมันทำ
ประเด็นคือวัคซีนก็ไม่พออีกถ้าจะทำอย่างนั้น ก็ไม่รู้ไง
สั่งไฟเซอร์เข้ามาเพิ่มอีกนะคะอีกสิบล้านโดสชุดที่สามชุดที่สาม
ไม่มีอีก วัคซีนก็ไม่มีอีกถ้าพูดจริงขนาดส่วนกลางวัคซีนยังไม่พอเลย

บอกไงว่าต่อให้วัคซีนไม่พอณวันนี้ก็ยังไม่เป็นไร
เพราะอะไรเพราะว่าคุณสามารถเลือกวัคซีนไปฉีดในพื้นที่ที่เป็นสีแดงได้
ในพื้นที่นี้สมมุติว่าสมมุตินะเขตนี้เรารู้อยู่แล้วนะ
มีคลัสเตอร์ไหนคลัสเตอร์ไหนแล้วเป็นตัวแดง
สมมุติบางเขนคุณก็จัดฉีดบางเขนระดมฉีดอัดบางเขนไปก่อนเลย

มันอย่างเงี้ยมันมันถึงจะ คุมได้ใน ในแต่ละเขตแต่ละเขตอย่างเงี้ย มันจะทัน

เดี๋ยวมันมาเนี่ยจะแบ่งอย่างเพราะมันมีอยู่แปดล้านกว่า

มันจะกระจายยังไงก่อนเราจะรู้ว่าใครจำเป็นไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้

เข้าใจไงแต่หมายความว่าคือคือทางราชวิถีก็มีคนสั่งตัวนั้นน่ะ

เดี๋ยวเรามีวิธีการจัดการอีกคุณแม่
บาทอันนั้นคือเป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูแล้วกัน
พี่เมย์อย่างที่บอกว่าพี่เมย์ว่าสั่งไฟเซอร์เข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้อีก

อันนี้หมายถึงให้คนจองใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือเป็นแบบว่าอนุมัติเงินจำนวนที่แบบว่า
เอาไปจ่ายวัคซีนไฟเซอร์สองชุดแรกนะคะที่เรามีการสั่งไปแล้วเนี่ย

มีชุดที่สามจำนวนอีกสิบล้านโดสค่ะ

เขาคาดการณ์ว่าจะได้รับในวัคซีนชุดแรกเนี่ยคือไตรมาสที่สี่ปี สองพันห้าร้อย
ก็คือตุลาคมเป็นต้นไป ใช่ค่ะอันนี้ก็คือมีการสั่งเพิ่ม ไปถูกกว่าที่
แต่ถ้าไฟเซอร์อันนี้ยังไม่รู้ว่าฟรีหรือซื้อ
คือนั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละก็คือสุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะนะ
แต่ผมพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ที่นี่ครั้งแรกนะผมพูดหลายครั้ง
ไอ้เรื่องเนี้ยจริงๆมันต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วอะ คือถ้าไม่อย่างนั้นนะโอ้โหมัน
ถ้าใช้วิธีเหมือนพี่หนุ่มคิดนะคะที่ว่าตามครูหาเลือกตั้งเนี่ย
จะเกิดปัญหายายได้สองโดส คือคือพูดง่ายๆนะคือผมไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะ
ทำไมถึงต้องมีแอปของที่นี่ที่นี่ของแอปของใครที่นี่อันนั้นแอปของที่นี่
นี่แอปของคนนี้อันนี้แอปของคนนู้นต้องเลิกระบบการเป็นพระเอกอะ
ระบบการที่คุณจะเป็นพระเอก แล้วมองถึงบริบทข้อเท็จจริงว่าต้องทำอย่างไร
แค่นั้นเอง แต่วันนี้มันคือกูก็จะเป็นพระเอกกูก็จะเป็นพระเอก
อันนั้นก็จะเป็นพระเอกมันก็ไม่ได้ไง พระเอกแม่งต้องมีคนเดียว
คือหรือไม่ก็ร่วมกันไปอยู่ในคนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ อืม
มันถึงจะรอดถ้าอย่างนั้นมันก็ยังเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่รู้นะขอโทษนะถ้าเกิดพูดไม่ถูกใจใคร นะครับ ฮะ

จะเกิดเหมือนคุณยายที่บุรีเราไม่ได้ฉีดสองเข็มนะวันเดียว
แต่เรื่องนี้เรื่องคุณยายฉีดสองเข็มอันนี้

ไม่คือเรื่องคืออย่างนี้คือแกลูกแกเป็นทนาย

พอเสร็จปุ๊บปรากฏว่านี่คุณยายท่านนี้เนี่ยนะฮะ
คือคุณยายแกเนี่ยคือไปกับลูกชาย
ลูกชายเนี่ยพาไปสามคนนะฮะ
มีคุณพ่อคุณแม่คือคุณยายคนนี้
แล้วก็มีคุณน้าอีกคนนึงไปกันสามคน

แกก็เข็นรถพ่ออยู่พ่อนั่งรถเข็นไง
แล้วแกก็บอกว่าแม่รออยู่แถวนี้ก่อนนะ

เสร็จปุ๊บแม่หายไป

แม่เนี่ยมีใบรับวัคซีนอยู่แล้วน่าจะฉีดได้มีปัญหา
ปรากฏสักพักเดียวนะแม่เนี่ยเดินกลับมาหาลูกชาย
แล้วยิ้มแฉ่งมาหาแม่เลย ว่า
หนูแม่โชคดีมากเลยหนูแม่ได้สองเข็มเลยลูก
ร้อยยี่สิบวัน มาทีเดียวได้สองเข็มเลย
บอกแม่ฉีดสองเข็มแล้วลูกเรียบร้อยแล้ว
ลูกตกใจลูกแม่ไปฉีดได้ยังไงสองเข็ม
แม่ก็เลยเล่าให้ฟังบอกอ๋อก็เนี่ยแม่ไปฉีด
ตอนแรกแม่ฉีดข้างนี้ก่อนพอเสร็จปุ๊บก็บอกให้แม่รอ

มีพยาบาลคนหนึ่งแม่บอกเรียกว่าหมอเพราะส่วนใหญ่คนคนคนต่างจังหวัดเขาจะเรียกพยาบาลเป็นหมอหมอฮะ
คุณยายรู้ยายก็ตกนี่ยายกวาดบ้านโชว์บอกฉันไม่เป็นไร
ฉันกวาดได้ นี่นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้อาจารย์ธีรวัตรเหมจุธานะครับ
ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลใจให้ดูอีกยี่สิบเอ็ดวัน
แต่ถ้าเกิดว่าจะมีอะไรมันก็ไม่ร้ายแรงมากไม่มีปัญหาอะไร
เพราะเรื่องแบบนี้ที่ต่างประเทศเคยมีเกิดขึ้นเหมือนกัน
เคยมีผู้สูงอายุไปฉีดสองเข็มในวันเดียวกันเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะมีปัญหา เป็นเรื่องปกติ
ไม่ใช่ปกติก็เป็นเรื่องที่หายากแต่ก็เคยมีแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่ก็ ถือว่า ได้สองเข็มเลยเนาะ วัคซีน
ไม่ใช่วัคซีนไข้อัตโนมัติเลยอะ
ดีเขาบอกว่า ยายได้วัคซีนไข้นะลูก
หมอฉีดอย่างนี้ข้างหนึ่งแอสต้าอีกข้างหนึ่งซีโนแวคฉีด
นั่นแหละวัคซีนไข้ของจริงเลยแหละนั่นแหละ
แน่นอนครับวันนี้เราจะเห็นว่าเด็กไปโรงเรียนไม่ได้กันเยอะพอสมควร
วันนี้โรงเรียนเอกชนที่เมื่อก่อนนี้โอ้โหเยอะเหลือเกินเนี่ย
ตอนนี้ส่อจะเจ๊งประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปด แห่ง
ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนอนุบาลเนี่ยถือว่าโคม่าสุดเลยนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วเขาบอกเขาเก็บค่าเทอมได้จริงเนี่ยแค่๒๐
วันนี้เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนก็เปิดเผยว่า
โรงเรียนเอกชนที่เปิดให้บริการได้รับผลกระทบกันหมดเนื่องจากผู้ปกครองเนี่ย
กำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิดสิบเก้า
ซึ่งโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือโรงเรียนอนุบาล
สาเหตุเพราะการเรียนออนไลน์ไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับเด็กเล็ก
เด็กมันจะเล่นอะเนาะให้เขามานั่งเรียนออนไลน์กันเขา สมาธิเขายังไม่มีหรอก สมาธิ
เรียนออนไลน์จริงต้องเริ่มมัธยมปลายด้วยซ้ำไปนะ
เขาบอกว่ามัธยมปลายจนถึงมหาลัยเนี่ยเหมาะที่จะเรียนออนไลน์แล้ว
แต่เด็กอนุบาลอะณวันนี้เด็กเกินเด็กเกินที่จะเรียนออนไลน์เพราะว่ายังไงก็ต้องมีพ่อแม่ประกบ
ต้องมีพ่อแม่ประกบเลยจริงนะฮะแล้วจริงแล้วนะตอนนี้การเรียนออนไลน์มันไม่ใช่โจทย์ที่ดีที่สุดของเด็กเล็ก
พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกเองหมดอยู่ดี เขาจึงเลือกที่จะชะลอการจ่ายเงินหรือบางคนบอกเอาลูกออกก่อนดีกว่ายังไม่อยากให้เสียค่าเทอมก็เอาลูกออกก่อนดีกว่า
จากการเก็บข้อมูลของคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเนี่ยพบว่าตั้งแต่โควิดระบาดเป็นต้นมาเนี่ยนะ
จนถึงเวลานี้โรงเรียนยื่นยกเลิกกิจการแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสิบ แห่งนะฮะ ณตอนนี้โรงเรียนอนุบาลยกเลิกไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด แห่ง
แต่ขนาดเดียวกันเมื่อก่อนโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะไปจังหวัดไหนก็จะมีโรงเรียนกวดวิชา
ตอนนี้โรงเรียนกวดวิชาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยที่ยกเลิกแล้ว แล้วก็มีโรงเรียนที่สอนวิชาชีพ ส่วนโรงเรียนเอกชนในระบบทั่วประเทศ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แห่งเนี่ย
ตอนนี้อาการหนักนะอาการแบบหนักๆเลย หนึ่งพันสี่ร้อยแปด แห่ง เลิกกิจการแน่ๆแล้วเอกชนโรงเรียนเอกชนเก้าสิบแปดแห่ง
ทั้งนี้การจัดเก็บค่าเทอมเท่าที่สำรวจโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเขาสามารถเก็บได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด
แต่สำหรับโรงเรียนอนุบาลเนี่ยหนักคือไม่สามารถเก็บได้ประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการบริหารโรงเรียนเนี่ยเอาจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขาก็ต้องจ่ายครูเหมือนเดิมก็คือประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายในโรงเรียนอยู่แล้ว ทำให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยควักเนื้อออกมานะฮะ อืม
ซึ่งที่ผ่านมาก็เขาก็มีการปล่อยกู้นะช่วยเหลือโรงเรียนแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เขาก็บอกว่า ปิดดีกว่า
ขนาดพ่อแม่ก็ยังบอกว่าหลายคนเพื่อนอะ บอกว่ายังไงฉันก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่ดีเอาลูกออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเข้าใหม่ซ้ำชั้นก็ยังดีกว่า
มีน้องคนหนึ่งส่งเข้ามาใน Twitter บอกว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะเพราะแพทย์พยาบาลจะมีไม่เท่ากันในทุกเขต จะหาบุคลากรจากที่ไหนคะ

ไม่ใช่คุณจะจริงได้ยังไง คุณรู้ได้ยังไง ในเมื่อเขามีการประเมินกันออกมาแล้วนะฮะว่าบุคลากรทางการแพทย์ในประเทศไทยมีเจ็ดแสนคนเพราะเขามีการแบ่งไฟเซอร์เจ็ดแสนโดสไปให้บุคลากรทางการแพทย์ทั้งเจ็ดแสนคนในประเทศไทยมีถึงเจ็ดแสนเขต

บุคลากรทางการแพทย์อะ
เฉลี่ยผมว่าสมมุติหลักแสนคนหรืออะไรเงี้ยเอาตรงนะ
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่านักศึกษาแพทย์ที่จบใหม่ๆเนี่ย ก็ทำได้
ก็ฉีดได้ผมไม่รู้ได้หรือไม่ได้แต่ในรู้สึกผม ผมก็ฉีดได้ เพศสัตว์ก็ได้
เพสัตว์ก็ได้ ผมว่าถ้าระดมจริงๆอะผมว่าทำได้ จริงๆเอาตรงคือปัญหาหลักคือต้องได้วัคซีนนะมันก็ต้องคิดจากวัคซีนก่อนแล้วค่อยหาวิธีถูกไหมคะ ไม่ใช่คิดว่าอุ๊ย ปัญหาเยอะแยะเลยแล้วค่อยไป ถูก
จากสิ่งใหญ่แล้วค่อยอันอื่นก็มันก็เล็กตาม
ผมผมว่าจริงมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ
แต่ไม่แน่หรอกผมอาจจะความคิดผมมุมผมอาจจะโง่ไง
ผมอาจจะคิดแบบโง่คิดแบบบ้านอะไรอย่างนี้ที่มันง่าย
แต่จริงแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้
มองที่กว้างกว่าผมก็ได้แต่ผมอาจจะแบบคิดในมุมเล็กอะไรอย่างเงี้ย

แต่ถ้ามุมมองประชาชนจริง ๆ อะ ง่ายเข้าไว้ ต้องง่าย
คือการเข้าในเมื่อวัคซีนคือทางออกคุณจะต้องทำอะไรให้มันง่ายที่สุด
นึกออกปะล่ะเราไปแบบว่าจ่ายค่าโทรศัพท์

มาวันนี้ทำไมวัคซีนกว่าที่เราแม้กระทั่งซื้อด้วยนะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการฉีดไม่ว่าจะเป็นการรับวัคซีน
หรือไม่ว่าจะเป็นการรับยาด้วยซ้ำไป
ทุกวันนี้มันสเต็ปมันเยอะไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แล้วคนมันจำนวนผู้ป่วยก็เยอะขึ้นมากเลย เยอะ จริงจริงวันนี้คือแบบทุกอย่างมันการรับยง
ถึงห้าสิบห้า ปีเขามีการทดสอบไป สามสิบหก คน
อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะมีการทดสอบไปแล้ว
ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยกำลังจะมีการทดสอบ
ก็คือเป็นอาสาสมัครที่มีอายุ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปี
อันนี้จะมีการทดสอบหลังจากนี้ต่อไปนะคะยี่สิบห้าสิงหา
ก็เริ่มทดลองกับมนุษย์แล้ว ถูกต้องไหมฮะ ถูก ต้องถูกต้

รู้สึกว่าตอนต้นปีเราเพิ่งอธิบายว่าเขาทดลองกับหนูใช่ไหม
แต่ตอนนี้มนุษย์แล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจบไตรมาสที่สี่
เมื่อมันจะต้องรอสามเดือนหลังจากทดลอง
เขาบอกประมาณ สามเดือนปุ๊บมกราเราก็น่าจะได้เห็นวัคซีนของประเทศไทยแล้ว
ปีหน้าต้นปีช่วงประมาณต้นปีแต่ต้อง ลองดูว่าเดือนอะไรหรือ
แม่เขาบอกว่าตอนนี้ไอ้วัคซีนฉีดจมูกอะไอ้วัคซีนพ่นจมูกอะ
ถ้าสมมุติมีโอกาสจองได้ก็จองกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวมันออกมาจริงแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาถึง
นี่เราเรารวมรวมยอดรวมเราเป็นล้านยัง

แล้วอีกอะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ลาแล้วแหละ แล้วยอดนี้จากวันไหนรู้ไหม จากวันไหน
น่าจะ ใช่น่าจะขยับไปอีก หนึ่งเมษานะ หนึ่งเมษา ตั้งแต่ คืออะไรยอดจากหนึ่งเมษา
อันนี้ยอดที่ติดเนี่ย ฮะเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเมษาถึงสิบแปดสิงหา ดูดูอารวม
หกสี่ โอ้โห เมษากรกฎา หนึ่งเมษานะผมบอก หนึ่งเมษา ไม่ใช่
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราไม่ได้นับนะ อันนี้หนึ่งเมษา คุณ ก็แม่ก็วันละสองหมื่นอะ
อาทิตย์หนึ่งมันก็แสนสี่แล้วอะ หนึ่งเมษา อืม อ่านทุกวัน อืม ซึ่งก่อนหน้านี้
อ่านข่าวทุกวัน ปีที่แล้วอะแต่ถ้าปีที่แล้วจริงๆไม่ได้นับเลยที่ตลาด
กุ้งตลาดเกิ้งเราไม่ได้มารวมใช่ไหม ไม่ นี่คือตั้งแต่หนึ่งเมษา เรื่อง อันนี้เอาแค่ สิงหา
ตอนที่คลัสเตอร์ของสมุทรสาครตอนนั้นที่หนักๆเนี่ยคือวันที่ยี่สิบห้าธันวา
อันนี้เรานับคือตั้งแต่กรณีที่ทองหล่อป่ะคะ อะไรนะ
สิบเก้ายี่สิบธันวาไอ้ไอ้อันนั้นอะอันเนี้ยเริ่มจากคลัสเตอร์ทองหล่อ
ใช่ทองหล่อ คลัสเตอร์ทองหล่อมันเป็นวันที่ประมาณเนี้ย
ก่อนช่วงช่วงก่อนที่จะจะเข้าสงกราน ที่พี่หนุ่มบอกว่าไม่อยากไม่อยากให้ใครเดินทางเลย
ที่หนุ่ยบอกหนูว่าอย่าอย่าเดินทางเลยนะใช่ใช่ในช่วงนั้นแล้วพอตอนนั้นก็ยังหวังในใจว่า
น่าจะมีการประกาศหยุดไม่ให้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลับบ้านกลัวว่าเดี๋ยวมันจะกระจาย
ปรากฏมันเริ่มจากตรงนั้นมันก็โอ้โหเป็นประเด็นกันเนี่ยจนถึงทุกวันนี้
ก็เนี่ยเราทำงานกันอะไม่เห็นรถมารับโควิดเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะ
นึกออกปะล่ะตอนนี้คือแบบตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นกันตลอดเลยอะ
มีหมู่บ้านไหนไม่มีรถไปรับบ้างอะ ไม่มีแม่ตัวนี้จากที่คิดว่าไกลๆก็ใกล้
แล้วได้ยินเสียงทุกวันเลย ในซอยบ้านเราก็มีอืม นะ
วัคซีนก่อนไหมหาวัคซีนก่อน วัคซีนนั่นแหละคือตัวทางออกก็รอ สู้
นะฮะก็แต่ถ้าเกิดทำได้ในการกระจายคนไปฉีดวัคซีน
ที่ไม่ไปแออัดอยู่ในที่ที่เดียวอย่างเงี้ยมันก็จะดีไหมครับ
โอ้โหไปเยอะมากนะ ใช่ค่ะแล้วคนไปร้องแต่เช้ามืดอะ อืม
โอเคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ
กลัวอาถรรพ์เจอดีส่งคืนหินปลาอะไรนะ
เขาประสาทหินพนมรุ้งโอ้โหลายมือ
กลับเข้ามานะครับเมื่อกี้เปิดทวิตเตอร์ดูไปด้วยนะฮะ
ก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนไม่ได้สามารถดูแลเรื่องวัคซีนโควิดได้หมดทุกคนนะคะ
ยังต้องรับคนไข้ด้านอื่นอื่นเหมือนเดิม
ดังนั้นจะมาบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์มีเจ็ดแสนกว่าคนให้มาฉีดวัคซีนหมดไม่ได้นะ
บางวิชาชีพก็ต้องทำหัตถการกับคนไข้ไม่ได้ด้วยเพราะผิดพรบวิชาชีพ
อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจคือจริงจะบอกว่าในในมุมมองเนี้ยมันมีแบบ
มันมีทั้งสองมุมอะค่ะในมุมของพี่หนุ่มพี่หนุ่มหมายถึงลักษณะประมาณว่า
ไม่ได้หมายถึงว่าบุคลากรทุกคนจะต้องมาแบบว่าอยู่ในจุดของการฉีดวัคซีนใช่ไหมล่ะ
พี่กำลังจะหมายถึงแบบนั้นหมายถึงว่าโอเค เทียบบริบทเปรียบเทียบให้มันฟังง่าย
ให้มันง่ายเหมือนตอนเราไปเลือกสอสอแต่ทำไมง่ายบัตรสมมุติจะพูดจริง
ภาษาแบบตรงอย่างนี้ประมาณว่าเอ้าเรายังส่งบัตรเลือกตั้งจากส่วนกลางไปได้ทั่วทั่วทั้งทุกทุกทุกเขต
ในกรุงเทพมหานครถูกต้องป่ะเราส่งบัตรเลือกตั้งไปนะจากส่วนกลางนะ
ส่งไปจากกรุงเทพจากหลักสี่เนี่ยส่งไปหมดเลยทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยทำไมเราไม่ส่งไปอย่างนี้ได้บ้าง ไม่หรอกอันนี้ก็เป็นข้อที่เราเหมือนแบบคุยกัน
คือแค่เปรียบเทียบให้ฟัง ถ้าเกิดจะบริหารจัดการจริงๆเนี่ย เรายังไม่ได้แบบว่ามีว่าจะทำอะไรกันอย่างนี้
มันทำได้ไหมคือเราก็บอกว่ามันน่าจะเป็นไปได้ ถูกไหมฮะ
มันคือเป็นการเปรียบเทียบอะคือเหมือนกับพูดให้มันง่ายๆเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปคิด ต้องเจ็ดแสนคนต้องไปแค่พูดให้ฟัง เป็นว่าออกกฎหมายว่าเจ็ดแสนคนที่ต้องไป
จริงถ้าสมมุติเราไปต่างจังหวัดจริงมันจะมีสาธารณสุขอำเภออนามัย
ไม่ถ้าจัดสรรจริงทำได้ผมเชื่อว่าทำได้

แต่ไม่ใช่หมายว่าให้อสมไปฉีดนะเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องยากอีกนะไม่ใช่นะแต่หมายว่าเขาสามารถรวบรวมข้อมูล
ให้ได้ เพศรัชกรอยู่ในอยู่ใน
อยู่ในกลุ่มของบุคลากรแพทย์
คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย
เราพูดในฐานะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ

แต่ถ้าเกิดว่ามันมันไม่ใช่ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เท่านั้นเอง
มุมมองอาจจะอาจจะแคบก็ได้ผู้ใหญ่ก็อาจจะมุมมองกว้างกว่าเรา
แต่เราก็แค่พูดให้ฟังไว้เท่านั้นเอง
คือไม่ได้หมายความว่า ไปพูดเพื่อให้มันแบบ
ไม่ได้นะจะต้องมีหรือไปไปต่อว่าต่อขันไม่ใช่นะ
อืม เนาะนั่นแหละก็พูดให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟัง
แหมไม่งั้นอีกหน่อยพี่พูดน้ำขึ้นให้รีบตัก
ชีวิตพี่ต้องไปตักน้ำทุกวันแล้วล่ะ อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยดิโอ้โห
แหมจริงเลยน้องนะ อะโอเคนะ
เรื่องต่อไปครับวิบากรรมพยาบาลนะฮะ
รุยตรวจคนกักตัวไปเจอควายหลงทางเหรอ
ทั้งควายทั้งหลงทางเจอทั้งควายแล้วก็หลงทางก็
ไปเจอทั้งควาย เออ สายตาพี่ไม่ค่อยดีนะฮะอะนะฮะ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกแชร์ต่ออย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
บุคลากรทางการแพทย์ในต่างจังหวัดเนี่ย

ในการไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านแต่ต้องไปเจออุปสรรคต่างๆนะครับ
เริ่มตั้งแต่เห็นควายอยู่ข้างถนนที่คนขับรถ
ก็ต้องไปดึงควายออกมาเนี่ยดูสิฮะ

สุดท้ายก็เลยต้องปล่อยไว้ตรงนั้น นี่ดูสิฮะ
พอผ่านจากด่านควายมาปุ๊บ ก็หลงป่าต่อ
ต้องลงไปถามทางในป่าอ้อย โชคดีนะครับที่มีคนตอบ
ในใจเนี่ยก็คิดว่าทำไมคนนี้กักตัวไกลจัง
จากนั้นก็ขับรถต่อก็มีหลงทางบ้าง
เหมือนย้อนกลับมาทางเดิม ข้างหลังรถก็มีหญิงท้องแก่อยู่
หวังว่าคงไม่เป็นอะไร อย่าเพิ่งคลอดนะพี่

เจออุปสรรคต่างนานาแต่ก็สามารถฝ่ามาได้
คลิปจบจากฉากนี้ก็ตัดเข้าสู่ถนนที่อยู่ในสภาพดี

ส่งคนเสร็จแล้ว ได้สูดบรรยากาศ ชื่นใจ ที่ได้มานะคะก็ที่บ้านเฮานะจ๊ะ
เขาบอกสมัยหน้าให้คุณหนุ่มไปลงสอสอเลยฮะ

ในโซเชียลเขากำลังเป็นกระแสนะคุณแม่ตอนนี้
กำลังมีการกระหึ่มว่ามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะ

เอ้าเราไปที่เพจอุทยานประวัติศาสตร์เอ่อพนมรุ้งบุรีรัมย์เนี่ย
อย่างที่เราเขารู้กันแบบว่าเฮ้ยบางทีหินก้อนเดียวอะ
ถ้าสมมุติเป็นแหล่งประวัติศาสตร์เขายังไปทวงคืนเลย
มันเกิดขึ้นที่ อุทยานพนมรุ้งบุรีรำเนี่ย
เขาโพสต์รูปภาพฮะเป็นเกาะซองพัสดุนะ
ระบุว่าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเนี่ย
ได้รับปรายศนีย์จากประชาชนท่านหนึ่งซึ่งมีกระปุกบรรจุดิน
อืมดินอะ พร้อมข้อความฝากนำมาส่งคืนนะ
ประสาทพนมรุ้งฮะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำดินเนี่ย
กลับไปไว้ที่คืนประสาทไปที่เรียบร้อยแล้ว โบราณสถานแห่งเนี้ย
เป็นของทุกท่านโปรดช่วยกันดูแลขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวไม่หยิบ
ไม่จับไม่นำส่วนใดออกจากโบราณสถานแล้วก็แฮชแท็กพนมรุ้งดินแดงอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
หลังจากเรื่องราวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็มีชาวเน็ตฮะ
จำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับพิสูจน์ไม่ได้พร้อมหรือว่า
พื้นที่พนมรุ้งน่ะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่หากไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
บางทีแค่ดินนะฮะไม่ได้เอาหินเอากันมีเสียงเขาไหมฮะ

มีคนตายซะเอง เคยขึ้นไปว่าง่ายได้นี่
เจ้าพ่อเรงนะ ที่เอาไปไว้ถูกี่ใคร ไปเป็นกินเลยเอาก้อนหินกลับมาคืน เอาไปไม่ได้ เรงแต่ไหนวะ อ๋ออันนี้
คนเล่าให้คุณยาย เอามาส่งคืนน่ะเองตั้งแต่ยายขายของน่ะได้ยินเขาเล่ามายังไงจักกับคนบ้านไหนยายก็ไม่รู้เลย อ๋อก็ต้องเอาหินกลับมาคืน เรื่องแบบนี้บางคนเขาก็แบบเจอเนาะ ก็เจอ
อาถรรพ์เจอสิ่งอะไรที่แบบเอ๊ะ

พ่อเพื่อนฉันอะแล้วแบบเป็นบ้า

ออกมาแบบว่า เราต้องเอาไปคืนอะ

ร้านของเก่าไปเอามาจากอายุทยา

เป็นคนละคนเลยจนเอาไปคืนแล้วพ่อก็ดีขึ้น

บางทีจะไปเที่ยวก็อาจจะไปดูสิ่งสวยงาม

ตรงนั้นอะ วันวันนี้ผมทำเรื่องนี้เมื่อคืน

บ้านอาถรรพ์ไปเออมีคนพูดบ้านอาถรรพ์ร้อย
ที่หมอปลาจะไปอะนะ ไปมาแล้วมันไปนอนอยู่เมื่อคืนเลยหมอปลาเนี่ย
แล้วมีไหม ก็หมอปลาบอกว่ามี อุ้ยใช่หมอปลาอ้วกแล้วแม่
อ้วกแตกเลยผมไม่รู้คือยังไงไหนเล่าสิบ้านอาถรรพ์หลังนี้เป็นยังไง
เคยมีแต่บอกว่าใครใครผ่านก็จะเห็นอะ เดี๋ยวดูดิของไทยรัฐก็มีภาพนี้อยู่
เพราะว่าทางทางคุณอุ๋ยก็ อะคุณอุ๋ยมาคุณอุ๋ยมาหน่อย อะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับคุณอุ๋ยไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต่อระบบก่อนพี่ต่อระบบ เอาเบรกหน้าไหมพี่เอาเบรกหน้าไหม ต่อระบบให้เรียกคุณอุ๋ยมาสิ
เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยเรื่องนี้หน่อย บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ที่ระยอง ฮะ
เออแล้วก็ เอ่อปรากฏว่าบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่มาประมาณสักร้อย เบรกเลย
บ้านหลังนี้ร้อยกว่าปีแล้ว ไม่มีคนอยู่มากี่ปีแล้ว
ไม่มีคนอยู่มาหลายปีปรากฏบ้านมันสะอาดมาก
แล้วเวลาใครไปใครมาใครผ่านไปผ่านมานั่งเรือผ่านไปก็จะมีผู้หญิงชุดสีเหลืองกับสีขาวเนี่ยบางทีก็นั่งสี เหลืองบางสีขาวนั่งอยู่บ้านอาถรรพ์ร้อยปี
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันมีต้นมะขามอยู่หลังบ้านร้อยกว่าปี
แล้วอยู่ดีมันตายไปต้นหนึ่งมันล้มไปต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งยังอยู่เขาบอกมันเป็นมะขามหัวเมีย
เออคือเป็นเหมือนแบบเป็นต้นผัวต้นเมียอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือแบบเหมือนเป็นเขาก็เลยไปไปไปนอนกันเมื่อคืนอะ
ไปเจอเนี่ยแหละว่ามีมีมีมีผีใส่เตี่ยวอยู่อะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวเรียกคุณอุ๋ยมาคุย

อะกลับมากับข่าวสารอ้าวคุณอุ๋ยมาแล้วคุณภาคภูมิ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

คือเขามีเจ้าของมาสี่รุ่นแล้ว

แต่ละรุ่นเนี่ยอยู่ไม่ได้บอกว่าเจอผี

เจ้าของคนล่าสุดเนี่ยสิบปีที่แล้วที่มาซื้อต่อกันไว้เนี่ย
แล้วก็กำลังจะบูรณะบ้านอยู่ดีเนี่ย
เลิกทำไม่บูรณะอะไรเลยเลิกทำแล้วก็เนี่ยยังมีอุปกรณ์ก่อสร้างยังสร้างไม่เสร็จทิ้งไว้อย่างนี้เป็นสิบปี
เขาบอกว่าไฮไลท์สำคัญผีที่มาหลอกอะค่ะพี่หนุ่มเป็นผีเอาไม้มาแยงก้น

นั่งอยู่ที่บ้านแล้วมันเป็นบ้านไม้แล้วมันจะมีรูนอนอยู่ในบ้านอย่างเงี้แล้วเหมือนแบบผีเอาไม้มาทิ้มก้น
แล้วเขาบอกเวลาก้มไปมองตรงรูนั่นนะเขาบอกหน้าผีเท่ากระด้ง
เออเขาว่างั้นเลยแล้วข้างหลังมีต้น มีต้นมีต้นมะขามนะต้นมะขามสองต้น นะมันล้มไป ต้นหนึ่งนะแล้วก็แถว ป่าแถวนั้นอะใช่ ครับ
ใช่ ใช่หมอปลาบอกสัมผัสได้ตรงต้นมะขามนั่นแหละต้นมะขามแบบเหมือนกับมีอะไรอยู่ในต้นตรงนั้นน่ะ
ใช่ติไปส่งฮะคุณมดดำติไปส่งไม่ได้นอนหมอปลาเขานอนกับทีมงานกลางเต็นท์นอน

แต่หมอหมอปลาอ้วกแตกนะ
นี่ ตอนที่ไปถึงเนี่ยถ้าตัวบ้านเนี่ยไม่ถึงขั้นนั้นแต่ไปตรงต้นมะขามพี่หนุ่มมีอาการ

หมอปลาเห็นไหมขอขอดูหน้าหมอปลากำลังหาวเมื่อกี้เลย

พอมันจะหาวมันถอดหน้ากากออกให้เห็นว่ามันหาว

อันนี้คือความรู้สึกจริงนะว่ามันมีเรื่องอาถรรพ์ไม่ใช่ว่านั่งรถมานานแล้วง่วงแล้วมาหาวตรงนี้นะ
เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวนะอุ้ยดูดูนะเดี๋ยวนี่กำลังมุก

บอกว่าหมอปลาบอกเมื่อคืนเจอนะพี่หนุ่ม

อะไรอยู่อย่างนี้ซึ่งยืนยันว่าไม่มีใครแถวนั้นจริง
ดี๋ยวรอดู แต่บ้านเขาสวยจริงๆนะคุณมดดำน้องรถเมย์บ้านบ้านก็สวยจริงๆนะ บ้านก็สวยมาก

กับพี่หนุ่มดีกว่า โอเคโอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ

เวลาไปหน่วยกูเห็นด่ามาลุงมาเลย นะ อืมอ้าวนี่น้องนาวเขาบอกว่าอินกับแม่เบี้ยเยอะ
ไปเมื่อวานนี้กำลังแบบว่าเป็นกระแสร้อนแรงเลยรู้สึกแม่
เหลืออีกกี่ตอนเนี่ย อ๋อผ่านไปประมาณสักเจ็ดตอนค่ะ ใช่ครึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเมื่อวานนี้นะฮะละครรีเมคอย่างแม่เบี้ยต้องยอมรับกระแสดีมากๆเลยจริง
น้องนาวเนี่ยก็มารับบทเมฆขราเนี่ยนะซึ่งในจอเนี่ยนอกจากจะต้องเจองู
ค่ะ งูซีจี งูซีจีใช่ไหม เพราะงูเพราะเอบอกโอเอเครียดเครียดไอ้งูซีจีเนี่ย
ทำให้เอเกือบหมดเนื้อหมดตัวนะงูซีจีเนี่ยนะฮะนางจะต้องมาเจอแขกไม่ได้รับเชิญ
เพราะอยู่ดีดีเนี่ยงูบุกเข้าบ้านนาง นี่ บ้านนิวหรือบ้านนาง เข้าบ้านพี่นิว
บ้านพี่นิว บ้านพี่นิวใช่ไหมโดยนาวเขาเผยคลิปสุดระทึกผ่านไอจีส่วนตัว
พร้อมแคปชั่นว่าบอกแล้วใช่ไหมเรื่องจิ้งจกอย่าแกล้งหนู
เนื่องจากคุณงูเนี่ยมาตามหาคุณเมย์ถึงสถานถ่ายทำ
ว่าเป็นการเข้าใจผิดผมไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ซ่อนคุณเมย์ไว้ในบ้านก็คือ
เหมือน คือปกติเนี่ยสนามตรงเนี้ยพี่นิวเขาจะถ่ายคลิปลง ยูทูบ เขาประจำไอออกกำลังกายอะไรเงี้ยช่วงนี้เขา
ก็เลยออกมาบอกว่าเขางดการถ่ายเพราะว่า
งูดันมาตรงนี้แล้วมันประจวบเหมาะพอดี
น้องนาวเพราะปกติในละครนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่ดี
เป็นสิ่งที่ไม่ดีเรื่องราวที่ไม่ดีงูจะมา
คุณเขาก็จะมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย มาก หุ่นดีมากนะ เขาชอบออกกำลังกาย บ้าออกกำลังกายมาก เขาเลยแย่ไงงูซี
ใช่ ขอบพระคุณ ค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยเราก็ตามกันมาสักพักหนึ่ง ไปดู ดูแฟนๆ ชี้เป้าหน่อย แต่นักแสดงก็เล่นดีด้วยแหละ
น้องตูมตามเราพยายามถามคุณแม่มดว่ายังไงเขาใช่คนนี้หรือเปล่านี่ไง
อันนี้เดี๋ยวเราเอาให้ดูคือล่าสุดเนี่ยนะคะทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง
แล้วก็แฟนคลับเนี่ยฮือฮามากเลยค่ะเมื่อเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์ภาพคู่กับสาวสวยปริศนา
โดยแฟนคลับนั้นต่างเข้ามาเดาบอกว่าใช่สาวที่ไอจีชื่ออลีจุดหรือเปล่า

แนทแนทอะไรนางงามอะแนทแนทนางงามอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวก่อนนะสรุปสองคนนี้คนเดียวกันป่ะ

แต่เขาก็บอกว่าแน็ตน่ะอันนี้ผู้หญิงแฟนตูมตามคือเพื่อนแน็ต
ที่ตอนนั้นคนก็สงสัยว่าแบบตุมตามกับแน็ตเป็นแฟนกันหรือเปล่า
คนนี้หรือเปล่าล่ะคนนี้หรือเปล่าอะ
ฉันไม่เคยเจอแต่ส่วนใหญ่คือเป็นรู้แต่ว่าผู้หญิงที่ตูมตามคบอยู่อะ

หรือคนนี้เปล่าพี่หนุ่มคนนี้แฟนตูมตามป่ะ
โอ้โหใครวะเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่ารูปของพี่มดทำได้เหรอ

เหมือน บี เอ็น เค คนนึงน้องน้องเจนนิสบี

บ้าเมื่อวานก็ทำมาวันนี้ใครเขาว่างทำนักหนาวะ

ตายแล้วแต่เขามีรูปในเวอร์ชันนะเยอะ

เป็นเขาแต่เอาหน้าเขามาทำแล้วใส่ผม

คือทำหน้า เอาเอาผมเอาอะไรมาแต่งหน้า ใช่
หนุ่มไม่เห็นเมื่อวานเหรอเมื่อวานมีเวอร์ชันมีหนวดมีเครา
แล้วเป็นผู้ชายอ้อวัยรุ่น นี่เวอร์ชันแรก

คนเอาไปทำเต็มเลยอะไม่ที่จริงมันเป็นอย่างนี้รูปจริงมันเป็นแค่นี้

คุณนะคุณดูดิ
มีชื่อทรงเป็นของตัวเองสามเหลี่ยมทองคำอีกหน่อยนะ
ถ้าความถ้าคุณคว่ำหัวลงนะ เหมือนเตารีดอะ ต้องหยุดได้แล้วเปลี่ยนเป็นตรงนี้ แล้วรู้ไหม
ทำไมนางถึงไม่เปลี่ยนทรงนี้ ช่างประจำตัวนางทำไม่เป็นทำได้แต่ทรงนี้ นางก็เลยต้องสงสารก็เลยเอาช่างคนนี้ ทำไมคะ จริง
ตอนแรกนางเป็นช่างเสริม คือช่างเสริมที่แบบต้องต้องยังไงก็แล้วแต่
คือ จริงไหมคนที่ทำทรงผมแม่เขาไม่ต้องเอาไปดูดวง
จริงถ้าดวงไม่ชงไม่ได้ไง แต่คนนี้ดวงสมพงษ์กัน
ด่ากันทุกคนมันขาดกันไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะ
ตายแล้วไปพักสักครู่ค่ะ

ร้อยปีไปดูกันต่อไทยรัฐนิวโชว์

จะก้มมากเลยเวลาคุณก้มแล้วหน้าอกมันจะล้นออกมา